ได้แล้วได้งานทูโฟยูไปแล้ว เออ อ้าว อ้าวเหรอ ทำไม ได้แล้วเหรอ เอาเรื่อง เดีย

เอา เอาใบเฟิร์นเอางานปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ เอาอะไรเอองาน นั้นนี่ว่า

เฟิร์นก็มีเดี๋ยวมี Secret Garden on air เมษา

แล้วก็เจ้าหญิงเม็ดทรายกำลังถ่ายอยู่

ก็ไม่ถึงกับคาดหวังนะแต่ด้วยเรื่องนี้มันก็

คนแบบเพื่อนๆว่าไงบ้างพอเห็นเราแบบเรื่องนี้
จะแบบน้องนายงุ้ยอะไรอย่างเงี้ย

จริงหนังเรื่องนี้มัน feel good ใช่ไหมอะตอนจบเป็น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

ไม่กล้าตั้งแล้วอะ

ใหญ่ อืมก็ วงการ
ไม่รู้อะรอดูไปก่อนเผื่อมีดีๆ

พอแบบไม่มีคนคุยไม่มีคนแบบคุยแบบระบายนู่นนี่
ก็เหงานะแต่ส่วนใหญ่ก็จะคุยกับพี่เฟิร์น

ครอบครัวโล่งใจไหมไม่มีแฟนช่วงนี้

แล้วก็ได้ใช้ชีวิตของเราได้ทำอะไรที่เราอยากทำ
แล้วก็เต็มที่กับงานกับหนังกับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย

ท้ายก็หวงชีวิตโสดไม่อยาก มีแฟนแล้วล่ะ เออ
แต่พื้นฐานเป็นคนอยากมีครอบครัวอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็วิธีคิดก็อาจจะเปลี่ยนไปหน่อยโตขึ้น

อะไรเงี้ย ทิ้งไป ทิ้งไปแล้วค่ะฝันนั้น ข้าม

จะเข้ามาก็ขอให้เป็นพรหมลิขิต